เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีอุกอาจในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เมื่อมีหนุ่มคนนึงนะคะเขากลับบ้านไปเป็นการเปิดโหมโรงสงกรานต์เลือดกันแล้ว
เพราะว่าเขากลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีการชวนลูกพี่ลูกน้องมาตั้งวงเพื่อก๊งเหล้า
เสร็จแล้วทั้งหมดมีการเอาหมามาเป็นกับแกล้มค่ะคุณผู้ชม
ช่วยกันลงมือเชือดหมาจนกระทั่งเลือดเนี่ยกระเด็นไปโดนหน้ามือมีด
สุดท้ายเขาโมโหใช้มีดแทงเพื่อนที่อยู่ในวงด้วยกัน
จนกระทั่งมีคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายธวัชชัยอารียบุตรวัยสามสิบห้าปี
ถูกฟันด้วยมีดเข้าที่หัวและตามลำตัวเลือดแดงฉาน
ซึ่งนอกจากธวัชชัยจะถูกฆ่าแล้วยังมีนายเอญาตอีกคนโดนฟันเจ็บปางตายเช่นกัน
เป็นเหตุสยองตอนค่ำวันที่สิบเอ็ดเมษายน
ตำรวจสภ.เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์รุดไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
บ้านดงหมูหมู่สิบเอ็ดตำบลคุ้งเก่าซึ่งนอกจากคนตายคนเจ็บ
ยังพบซากสุนัขถูกฆ่าชำแหละอยู่ในกระมัง
จึงทำบันทึกไว้พยานชี้เป้าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายสุพรสินชัยวัยสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นญาติกัน
มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องพอฟันเสร็จก็วิ่งกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมหนี
แต่ทว่าถูกตำรวจรวบเอาไว้ได้ทัน
ปฐมบทของเหตุการณ์เกิดจากผู้ตายมีอาชีพทำงานก่อสร้างในกทม.
ช่วงหยุดสงกรานจึงเดินทางกลับบ้านเมื่อวันเสาร์
นัดนายเอและนายสุพรมาตั้งวงกงเหล้าขาว
เมื่อมีเหล้าก็ต้องมีกับแกล้ม
ธวัชชัยออกไปเดียเอาหมาตัวเองไปที่บ้านของนายเอเพื่อทำกับแกล้มเหล้า
ทั้งสามคนก็ช่วยกันลงมือเชื่อด
จังหวะเลือดหมากระเด็นไปถูกหน้านายสุพร
จนเกิดโมโหประกอบกับความแค้นเก่าที่ทั้งคู่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
สุพรจึงคว้ามีดเชือดหมาฟันนายธวัชชัยไม่ยั้ง
ห่วงนั้นนายเอกเข้ามาขวางจึงถูกฟันเลือดสาดไปอีกคน
ญาตินำร่างธวัชชัยกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลด้วยความโศกเศร้า
รับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชาย
ที่สำคัญคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน
คือญาติพี่น้องและเป็นเพื่อนรักกัน
ขณะที่นางวิถุนนชัยเสนแม่ยายคนตาย
บอกลูกเขยเป็นคนดีรักเพื่อน
ไม่คิดว่าจะมาเข็นฆ่ากัน
เขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เล็ก
มีอะไรก็แบ่งกันกินนะนะ
ก็คือไปมาหาสู่กันปกติใช่ไหมครับ
นี่ก็ไปทำงานมาก็มีอะไรก็ไป หาเพื่อนก็
พากันซื้อเหล้าซื้อยามากินตามปกติ
บ้านก็อยู่ใกล้กันพี่น้องกันอีกด้วย
สุพรยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
เปิดฉากโหมโรงสงกรานเลือด
ลงที่เหตุฆ่ากัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน